คุณผู้ชมคะข่าวคราวเกี่ยวกับคนร้ายขโมยชุดชั้นในเนี่ย
มีมาเป็นระยะระยะจริงจริงนะคะครับเหตุการณ์นี้ที่ภูเก็ตค่ะ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะคนร้ายนี่ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มา มาจอดหลังบ้านหลังนึงนะคะ
แล้วก็ซุ่มมองด้อมมองอยู่แบบนั้น
เดินเข้าไป แล้วก็ ไปเอามือล้วงชุดชั้นในที่เขาแขวนตากเอาไว้อะค่ะ
นี่ด้อมมองอยู่นะ นี่ค่ะ ลงจากรถแล้ว
แล้วก็เอามือไปล้วงหยิบชุดชั้นในที่เขาตากอยู่
คือมีเสียงของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาตะโกนร้องนะคะ
พอคนร้ายรู้ว่ามีคนเห็นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะรีบกระโดดหนี
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
ภาพอาจจะมองได้แค่ประมาณนี้นะคะตามกล้องวงจรปิด
กลางดึกยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ ที่หมู่บ้านการเคหะชุมชนแห่งที่สอง
บ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยบ้านเลขที่หกสิบหกทับหกแปดเจ็ดนะคะ
อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต ใช่ค่ะ นี่ตอนที่เขาตะโกนนี่ฮะ
คือประเด็นคือมันอาจจะมองว่าเป็นคดีรักทรัพย์ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
มันอาจจะดูเป็นคดีเล็กน้อยแต่ประเด็นคือสิ่งที่ลักทรัพย์ไปเนี่ย
มันคือชุดชั้นในมันคือกางเกงในเสื้อชั้นในอย่างนี้ค่ะ
มันสุ่มเสี่ยงที่ในอนาคตไม่รู้จะกลายเป็นคดีทางเพศร้ายแรงอะไรมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
คนเขาก็กังวลใจนี่นะคะ ทีมข่าวก็เลยไปเจอเจ้าของบ้านนะคะ
นายวรฤทธิ์ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยาเอาเสื้อผ้าเอาชุดชั้นในตากเอาไว้ข้างบ้าน
คนร้ายพยายามจะขโมยนี่นะคะแต่ก็มีชาวบ้านเขาตะโกนร้อง
คนร้ายก็รีบกระโดดออกมาขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนี ตอนนี้ยังกังวลนะคะ
เพราะว่าอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่เลย
อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยหน่อยสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ครับ เห็นครับเห็นป้ายทะเบียนเห็นรูปภัณฑ์คนร้ายชัดเจน
มากับรถ มากับรถ มอเตอร์ไซค์ ตอนแรก
ก่อนที่เหตุการณ์นู้นจะเกิดขึ้นก็แฟนก็สงสัยว่ากางเกงในหายไปไหน
หายไปไหนแต่ก็ไม่ทราบว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้
จนมารู้ว่าเพื่อนบ้านถูกขโมยกางเกงใน ถึงถึงได้ได้ได้ทราบ
เพราะว่าแถวนี้จะเป็นหูเป็นตาจะคอยดูดูช่วยช่วยกัน
หายกี่ครั้งแล้วครับ เอ่อสองครั้งแล้วครับที่ผ่าน ตอนที่ชาวบ้านเขาดักจับกัน
ก็ตะโกนไล่กันก็รีบขี่รถหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะผู้ที่เห็นโจรฉกกางเกงในจัดนะฮะ
เคยเห็นหน้าไหมเคยเห็น ก็เคยเวียนเวียนบ้างนะ
ผ่านมาผ่านผ่านบ้างครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งไหม
หรือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็เท่าที่ผมทราบก็หลายครั้งอยู่นะ
ประมาณเป็นปีแล้วหรือว่ายังไงสักอย่างนี่แหละครับ และและเราอยู่ใน
หมู่บ้านอย่างเงี้เรารู้สึกกังวลไหม นะโดยเฉพาะเราอยู่นี่ ก็แอบนิดนิด
อยู่บ้านของคนนี้ อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามจับกลุ่ม ใช่ครับ
ตัวคนร้ายหรืออยากจะให้ทางส่วนที่เกี่ยวข้องทำอย่างไรบ้างครับผม
ได้ก็ดีนะ ช่วยได้อยู่แบบ สงบ อยากให้อะไรนะ
เขาก็กลัวแล้วฮะคือวันนี้ก็อาจจะดูเหมือนเล็กน้อย
ขโมยชุดชั้นใน แต่เกิดไม่จับอ่าไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต่อไปก่อเหตุใหญ่กว่านี้จะทำยังไง ใช่ไหมฮะ ใช่นะคะ